ยังต้องตามต่อนะเพราะว่าช่วงอาทิตย์นี้ได้ยินข่าวมาถี่มากเลย
วันจากที่หนีออกจากโรงพยาบาลรอตามความคืบหน้า
แต่เป็นไหมพี่เบิร์ตเวลาอ่านข่าวอ่านข่าวเสียแป้ง
ก็จะมีคอมเมนต์มาประมาณว่ามีแต่ข่าวเสียแป้ง
ข่าวกำนันนกหายไปเลยนะ ลืมข่าวนี้หรือเปล่า
ใครบอกลืมไม่ลืมค่ะ มันอยู่ในกระบวนการ
แล้วนี่มีความคืบหน้าแล้ว มีความคืบหน้าแล้วว่าอะไร อะคืบหน้าแล้ว
ตำรวจเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยแต่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้คุณผู้ชม
เป็นตั้งๆนี่สำนวนนะโอ้โหหลายปึ้ งเลยอะ เออ ใช่
แล้วเนี่ยค่ะเรื่องนี้พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
รองผู้บังคับการปราบปรามเอาสำนวนเนี่ยสำนวนยิง
ตรีศิวกรสายบัวเนี่ยนะคะตำรวจทางหลวงที่เสียชีวิตในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกน่ะ
เอาสำนวนคดีส่งให้อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
และอธิบดีอายการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต
เพราะว่ามีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาคุณผู้ชมฟังดี
มันแบ่งออกเป็นสองคดีแบ่งเป็นอะไรยังไงบ้าง
หนึ่งก่อนนะหนึ่งคือคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครับ
อันนี้มีหน่องหน่องที่ถูกวิสามันกับกำนันนกอะนะ
เป็นผู้ต้องหาส่วนสำนวนคดีที่สองเนี่ย
เป็นคดีเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
มีตำรวจแล้วก็พลเรือนที่ร่วมกันช่วยเหลือกำนันนกหลบหนีน่ะ
รวมถึงการทำลายพยานหลักฐานรวมทั้งหมดยี่สิบแปดคน

เรื่องนี้นะคะทางโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
อย่างนายประยุทธ์เพชรคุณเนี่ยเปิดเผยบอกว่าทั้งสองสำนวนเนี่ย
เป็นสำนวนที่สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของสารวัตรสิว
สำนวนแรกเนี่ยกำนันนกถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่า
แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นและยังถูกกล่าวหาในสำนวนที่สองด้วย
ฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ในชั้นสอบสวนกำนันนกปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
และตอนนี้กำนันนกก็อยู่ระหว่างฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
จะครบฝากขังครั้งที่หกเนี่ยวันที่สิบเก้าพฤศจิกานี้
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วส่วนสำนวนที่สองเนี่ย อ่า
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันว่าคดีนี้เป็นการกระทำที่อุกอาจ
ผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหมายถึงสารวัสสิวเนี่ย
เกิดเหตุต่อหน้าตำรวจจำนวนมาก
อายการจะตั้งคณะทำงานรับผิดชอบทั้งสองสำนวนแล้วก็เร่งมีความเห็นให้ทัน
ภายในครบฝากขังผู้ต้องหาครั้งที่เจ็ดก็คือช่วงปลายเดือนพฤศจิกา
งั้นแปลว่าอะไรในเดือนนี้มันจะต้องมีความคืบหน้า
รายละเอียดเรื่องกำนันนกแน่นอนนะคะ ครับ